มาต่อกันที่เรื่องราวของสาวมิวนิษฐากันบ้างดีกว่า
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่ฮอตสุดอะไรสุดเลยนะสำหรับมิวนิถา
ซึ่งล่าสุดนะคะหนึ่งในเจ้า
เขามีเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรใช่ไหม

ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เจ้าหนี้
แต่เป็นน้องเจ้าขุนนะลูกชายคนกลางของคุณเจเจตริน

นั่นแหละจะรุ่นไหนก็ตามชอบหมดเลยชอบคุณมิวนิถา
ถึงกับออกปากผ่านการไลฟ์นะคะ
แฟนเนี่ยจับให้เป็นคู่จิ้นกันเลยนะคุณ
เฮ้ยพี่ก็เข้าข่ายอยู่นะโตพอกับมิวนิถาเหมือนกันนะ
น้องเขาก็กำลังน่ารักก็ต้องชอบดารงดาราบ้างอะไรบ้างว่านไปตามวัย

ซึ่งสาวมิวเองก็ยอมรับนะคะว่าปลื้มทั้งสามเจ้าอยู่แล้วอย่างที่ดิฉันบอกไป
แต่หากหลายคนจับจิ้นก็ขอบอกว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องกันไปก่อนนะ
เพราะอายุเนี่ยค่อนข้างห่างกันหลายปี
ก่อนจะบอกว่าสเปคส่วนตัวเนี่ยชีชอบคนที่อายุเยอะมากกว่าจ้า
เต๋อเข้าเกณฑ์ป่ะ เข้า
ก็ดีใจที่แบบว่าน้องเขาแบบว่าชื่นชมแล้วก็ดูทะเลด้วย

เหมือนแบบพี่แจนก็เลยแบบเหมือนถ่ายส่งมาให้ดู

จริงสเปคเราชอบเด็กหรือชอบคนไม่ชอบแก่กว่า
จริงน่าจะแบบโตกว่านะเพราะว่าโตกว่าก็จะแบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอะไรอย่างนี้
คุณมิวอะขำเจ้าขุนขำหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้รู้สาวมิวเนี่ย
เขาบอกสเปคมาแล้วว่าชอบผู้ชายที่โตกว่ามันก็จะดูอบอุ่นกว่ามีความคิดกว่า
พี่เต๋อไงพี่เต๋อ ได้อยู่ ก็ได้อยู่ คือคนเราก็จิ้นกันไปเรื่อย
ขนาดน้องนิรินยังโดนจิ้นกับบ้านนี้เลย เออเอาสิใครอยากจิ้นก็จับจิ้นกันเลยจ้า
แต่เขาจะจิ้นกันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็ถือว่าเป็นความชอบลึกแหละ
น่ารักนะคะคุณมิวเขาก็น่ารักนิสัยดี คุณลองเขียนจับดิฉันจิ้นกับสักเจ้าหนึ่งในบ้านนี้ได้ไหม
ฉันว่าคุณไปนอนไปฝันอยากจิ้นกับใครเอาเลยนะคะ